วันที่เธอเจ็บท้องคลอดเลมี่เธอทำอะไรอยู่
อย่างของน้ำแข็งน้ำแข็งอาจจะวางแผนมาก่อนน้ำแข็งผ่าคลอด

จะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคนเจ็บท้องคลอดคือมันอั้นไม่ไหวมันไม่ได้หรอก
คุณดา ไปกินหมูกระทะไปกินหมูกระทะน่าจะกำลังเริ่มปิ้งย่างเลยปรากฏว่าเจ็บท้องคลอดครับคุณผู้ชม เออ
น้องอย่าเพิ่งเก็บนะมันเจ็บเตือนเฉยเดี๋ยวจะกลับมากินต่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมีของมาฝากนะคะ
ไว้นะคะ อ่าหมูกระทะ
นี่นะได้พระใหม่แบบแกะใหม่เลยนะ
อืมนี่

ผักนะคะลูกค้า ตะเกียบมีค่ะตะเกียบนี่ ตะเกียบ นี่น้ำจิ้ม

เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะ ยังไงนะทำไมเข้าไปถึง

แปลว่าวันนั้นคลอดไอ้วันที่บอกอย่าเพิ่ง คลอดเลยเหรอ
คลอดเลยเหรอ เออคลอดเนี่ยเขามาเยี่ยมกันเนี่ย
แล้วอย่าบอกนะว่าชุดม่วงที่เข้ามานี่เป็นเจ้าของร้านหมูทะเอามาเยี่ยม

ของเยี่ยมคนท้องคลอดลูกของคุณผู้ชมคืออะไร
คุณยุทธภูมิแก้วเข้มฮะนะครับหรือคุณบูมหมูทะ
แล้วก็เขาเอาเซ็ตหมูกระทะชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวับวิบวับนะ
แล้วก็มีกระทะจริงด้วยเตาก็มีมาเยี่ยมคุณดาครับ
คุณแม่ป้ายแดงในโรงพยาบาลครับคลอดลูกชายสิบเจ็ดกุมเอ่อสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่าน มานะครับอืม
เขาเนี่ยนำหมูกระทะไปเยี่ยมนะแล้วเรื่องราวตอนก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
คือคุณดาจริงก็เป็นเพื่อนคุณบูมนั่นแหละวันนั้นสิบเจ็ดตุลาคมคุณบูมไม่อยู่ร้าน
นี่เขาเอาภาพมาให้ดูเลยนะเนี่ยคือคุณบูมไม่อยู่ร้าน
จู่พนักงานโทรบอกพี่บูมพี่บูมพี่ดาเพื่อนพี่บูมอะ
เขามากินหมูทะนะแล้วเขาเจ็บท้องนะครับเนี่ยน้ำเดินแล้วด้วย
น้ำเดินคืออะไรน้ำแข็งคือใกล้แล้วอ่านี่แหละครับ
คือน้ำคล่ำเริ่มเริ่มออกแล้วแล้วก็นะครับเรียกรถไปโรงพยาบาล
แต่คุณดาบอกน่าจะเจ็บเตือนอะยังไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวจะกลับมากินต่อนะครับ
เพราะว่าฉันน่ะหมอนะคือเขาเขาเรียกอะไรนะ วันกำหนดคลอด
กำหนดคลอดเนี่ยสัปดาห์หน้า นะครับบอก อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บครับอ๋อ
นะครับนี่แหละคุณบูมก็เลยบอกพนักงานบอกว่าเดี๋ยวลูกค้ากินฟรี
เก้าเดือนไปเลยแต่ขอให้ไปโรงพยาบาลก่อนอย่าอย่าอย่าคลอดในร้านนะ
จากนั้นพนักงานก็รีบเรียกรถพยาบาลครับ คือไปถึงตกตกลงคลอดจริง
คลอดจริงจริงเลยลูกออกมาสุขภาพแข็งแรงครับชื่อน้องน้องปุ่น อ่า
นะครับ ทำไมไม่ชื่อไม่ชื่อน้องหมูทะอะทำไมจะไม่ชื่อหมูกระทะ
ก็คุณบูมเนี่ยเขาตั้งให้เลย แล้วคือเหตุ อ๋อคุณบูมเรียก
สตอรี่มันเป็นแบบนี้จะไปชื่อน้องชาบูไม่ได้ รับขวัญด้วยนะพี่เบิร์ต
นี่ซื้อทองมาฝากด้วย แต่ว่าน้องปุณเนี่ยเขามี TikTok แล้วนะ
เหรอ โอ้ ไวจริง คือนี่แหละครับ คุณแม่ตั้ง TikTok ให้แล้ว ปุ่น
คือคุณดาเนี่ยคุณแม่เขาชอบกินหมูทะจริงนะครับ
ก็เลยมีที่มาของการเอาหมูทะไปเยี่ยมของคุณบูมนะครับ
แต่ว่าพอแหมเหตุการณ์แบบนี้ชาวเน็ตเขาก็โอ้โห มันจะ คอนเทนต์อะ
คอนเทนต์อะคอนเทนต์อะคือคุณผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเขาจะเอามาทำคอนเทนต์เนี่ย
แต่ว่าคุณดาเขาคลอดจริงแล้วมันประจวบเหมาะก็ให้เขาเถอะ
จริง คือไม่แปลกใจหรอก ให้เขาเถอะเออให้เขาทำเถอะ
เพราะว่าอย่าง อย่างหนึ่งคือมันกดปุ่มให้คลอดไม่ได้ ส่งเสริมกันเอง
คนจะเกิดหมูกระทะก็คุมกำเนิดไม่ได้
อย่างนั้นก็ฝากแฮสแท็กเบิร์ตเล่าเองกับ

อยากรู้เดี๋ยว ฝากไว้ด้วย ฝากไว้หน่อย